เราได้เห็นสาวใบเตยอาสยามไปร่วมงานด้วย
แต่งตัวก็เป็นที่จดจำอีกแล้วนะคะ
และรวมไปถึงกระแสข่าวที่ออกมา
หลังจากที่เห็นภาพในอินสตราแกรมที่เธออัพ
คู่กับดีเจแมนแต่ว่าเห็นเป็นสัตว์เป็นส่วนบางคนบอกว่ามองแล้ว
ดูเหมือนจะเป็นภาพติดเรทซะด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
นานเขาจะกลับมาทีนะช่วงนี้ยังไม่มีเพลงหรอก
แต่ว่าก็มีข่าวออกมาเรื่อยเลยนะคะ
หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพคู่กับดีเจแมนพัฒนพลนะ
ก็ดูแล้วค่อนข้างจะติดเรทว่ากันอย่างนั้น
พร้อมกับบ่นว่าฝ่ายชายติดเกมแบบสุดเลย
คุณผู้ชมดูกันเอาเองว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะคะ

งานนี้ก็เป็นที่จับจ้องของบรรดาชาวเน็ตนะคะ
แล้วก็หวั่นว่าจะเกิดดราม่าว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า

แล้วก็เหมือนจะอยู่ในห้องนอนอะไรประมาณนี้นะคะ
เตยบอกว่าภาพที่ลงเนี่ยคิดมาแล้วพิจารณาดีแล้วนะคะ
ซีเรียสเลยถ้าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรแรง
เพราะว่ามั่นใจค่ะว่าไม่มีของลับอะไรหลุดไป
เหมือนข่าวคนก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะ

บอกเลยว่าเจ้าตัวกับแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ก่อนแต่งนะคะ

จริงแล้วก็ปกติค่ะ

นะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีรูปที่แบบแซ่บกว่านี้

เราโตแล้วแก่แล้วนี่สามสิบแล้วนะไม่เด็กแล้ว
ไม่อันนี้เราแบบไม่มีให้เห็น ของลับแน่นอนนะ
หนูว่าผู้ใหญ่คงแบบเข้าใจในความเป็นเรา
แล้วก็ในการแบบโตขึ้น

ก็คงจะไม่ work แล้วล่ะอะไรอย่างนี้แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้เราก็ทุกคนรับรู้ว่าเราคบกัน
แล้วหนูก็มีแฟนคนเดียวแล้วก็แบบ เออเราก็รักกันมานานเนาะก็ไม่ไม่ซีเรียสไม่ไม่นะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เออนางก็ตอบดีนะดูตอบแบบมีสติ
เรียสแล้วก็โตแล้วแต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดได้เพราะด้วยความว่าภาพมันก็มืดๆแล้วก็เหมือนแบบอยู่บนที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเตยก็ยืน

เป็นไปในทางที่เสื่อมเสียนะจ๊ะ พูดเรื่องภาพนี้มันก็อยู่ที่คนคิดนะว่าจะเห็น
เป็นยังไงนะคะ คุณคิดไหมล่ะ ก็นิดก็นิดนึง ยอมรับนิดนึง